และในช่วงนี้นะครับเรามาติดตามภาพรวมวางกลยุทธ์การลงทุนอย่างไร
หุ้นไทยใกล้แตะ หนึ่งพันหกร้อย จุดมีโอกาสมากน้อยขนาดไหน
บริหารจัดการพอร์ตลงทุนอย่างไรดีนะครับ
ในช่วงนี้เราพูดคุยกันกับคุณธนรัฐอิสรกุลผู้จัดการสายงานวิจัย
และคุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส

ที่เขา ตอนนี้นิยมเลี้ยงใช่ไหมพี่ นะครับโหราคาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับอืมอ๋อใช่ครับ
แต่กลับมาสู่ช่วงเศรษฐกิจของเรานะครับ
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นนี่บวกได้ค่อนข้างดีนะครับ

ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งสาม จุดนะครับ
Volume ตลาดโดยรวมเทรดอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ
รู้สึกเหมือนนักลงทุนต่างชาตินี่เริ่มกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยอีกแล้ว

และนักทุนสถาบันซื้อไปประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับ
หุ้นที่มาเมื่อวานนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นกลุ่มใหญ่ทั้งนั้นเลย
ที่นักลงทุนต่างชาติแหละชอบซื้อหุ้นกลุ่มเหล่านี้ นะครับ ใช่ใช่
แต่กลุ่มที่มาเมื่อวานนี้หลักๆเลยเนี่ยก็ต้องกลุ่มแบงค์ใช่ไหมพี่

ถูก ต้องฮะ ครับ ใช่ครับ ครับ นะครับแล้วก็ มีกลุ่มไฟแนนซ์นะครับที่บวกค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ติดตามมาด้วยกลุ่มปิโตร นะครับอืม
ตอนนี้น้ำมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ใช่ไหมพี่

แมทกันนิดนึงก็คือในช่วงนี้ข่าวทางด้านคุณทรัมป์เนี่ย

แต่เมื่อวานนี้ผมคุยกับนักวิเคราะห์ของเรานะครับครับ
เขามองว่าน้ำมันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของปีนี้เลย

เพราะว่าคนที่มาเป็นมือขวาของคุณทรัมป์ในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมาจากกลุ่มน้ำมัน

ถามพี่เอกดีกว่าว่าน้ำมันนี้มองยังไงตอนนี้ ครับ
จริงเนี่ยปีนี้เนี่ยนะครับเรามองว่าราคาน้ำมันดิบนะครับมีโอกาสที่จะเห็นการปรับตัวขึ้นไปนะครับ
แล้วก็อยู่ในกรอบด้านบนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบถ้าดูตลาดเวสเท็กซัสอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ
แล้วก็ราคาน้ำมันเวลามีการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันจะไปลิงก์กับพวกไอตัวของหุ้นกลุ่มพลังงาน แล้วก็ปิโตรเคมี ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าปรับตัวได้ดีเช่นกันครับ
อ่านะครับกลุ่มน้ำมันนี่บอกก่อนนะครับว่าตอนนี้งบการเงินของกลุ่มน้ำมันเนี่ย

ใกล้แล้วหลายๆ ตัวนี้เขาบอกว่าน่าจะฟื้นมาค่อนข้างดีทีเดียว เพราะว่าน้ำมันเนี่ยปี สองพันสิบห้า เนี่ย ก็ลดราคาอยู่ที่ประมาณสามสิบได้ไหมพี่ใช่ครับอืมครับ

เหรียญนะครับปีที่แล้วนี่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า
เพราะฉะนั้นงบกลุ่มน้ำมันนี่ต้องกลับมาดูดีแน่นอน

นะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยก็เลยดูแล้วเหมือนจะทำ หนึ่งพันหกร้อย อีกรอบนึง

รอบที่แล้วไปพันหกเสร็จปุ๊บโดนตีกลับมา รอบนี้ใกล้พันหกอีกแล้ว อืมครับ
พี่เอกมองภาพตลาดโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับถือว่าในแง่ของภาพตลาดเองนะครับตั้งแต่เปิดต้นปีเนี่ยตลาดก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ
แล้วก็ผมคิดว่าว่าจะเป็นเรื่องของการงบการเงินนะครับในปีนี้
แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่มองแล้วเนี่ยปีนี้มีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับ
ก็น่าจะได้เห็นในส่วนตัวตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นตามตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวครับ
ชาร์ตอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ ได้ครับวันนี้ผมกับน้องศิรินันท์นะครับมีสไลด์นำมาฝาก

ว่าทิศทางของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่ามากเลยนะครับปัจจัยหลักๆ

ส่วนที่สองคือในเรื่องของทางประธานาธิบดีสหรัฐ
มีการอ่อนค่านะครับเพื่อที่จะต้องการที่จะ มีประโยชน์การส่งออกที่มันดีขึ้น
ก็เขาบอกว่าเขาจะผลิตเองแล้วก็จะส่งออกให้ได้ นะครับก็เลยเขาต้องการให้เงินดอลลาร์เนี่ย ใช่

น่าติดตามกันนะเพราะว่านะครับฝั่งการวิตกของเขาเนี่ย
ว่าการค้าของเขาเนี่ยจะไปได้ขนาดไหนใช่ไหมพี่ นะครับถูกต้องใช่ครับ

ว่าเมื่อวานนี้ที่ตลาดมีการปรับตัวขึ้นดีคงจะมีคำถามท่านผู้ชมว่าเอ๊ะ

ตัวไหนที่เป็นไฮไลท์ เอาเลือกกลุ่มก่อนพี่กลุ่มไหนน่าสนใจ อ่า
เราคิดว่าในแง่ของกลุ่มนะฮะถ้าดูจากในแง่ของตัวเม็ดเงินที่เข้ามา
แน่นอนว่ากลุ่มที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ น่าจะเป็นกลุ่มที่รองรับกับเม็ดเงินการลงทุนได้ดี
วันนี้ก็ขอเลือกมา สาม ตัวนะครับซึ่งอยู่ใน อุตสาหกรรม กลุ่มใหญ่ๆทั้งนั้นเล
เริ่มต้นด้วยตัวแรกแล้วกันนะฮะสไลด์ที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของตัวหุ้นนะครับ
ก็ถือว่าเป็นแบงค์ที่ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าดูจากราคาหุ้นเนี่ยมีการฟื้นตัวได้ดีเช่นกันนะครับ
องค์ประกอบโดยรวมของภาคอุตสาหกรรมแบงก์นี่ถือว่าปีนี้เนี่ยปรับตัวได้ดีเลย
ผิดกับช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยใครที่ลงทุนในหุ้นกลุ่มธนาคารจะบอกโหค่อนข้างเหนื่อย
ใช่ครับ นะ ฮะก็ปีนี้ก็มองว่ามีโอกาสที่จะเห็นการฟื้นตัวนะครับ อะ นะครับ
วันนี้เราก็ทำชาร์ตมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าราคาเป้าหมายในเชิงเทคนิคเอามาจับสัญญาณการซื้อขายเนี่ยนะครับ
ราคาหุ้นไทยพาณิชย์เนี่ยเราประเมินไว้ที่ระดับหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับใช่ครับตัวถัดไปเนี่ยผมต้องเป็นพี่ใหญ่ละนะครับ ถ้ามอง ตลาดขึ้นเนี่ยนะครับทะลุ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยนะครับก็คิดว่าหุ้นที่อ่านะครับ ตัวถัดไปล่ะครับพี่ ไฮไล ท์เลย
ตัวที่ดึงตลาดขึ้นไปเนี่ยน่าจะเป็นหุ้นใหญ่ก็คือปตทครับนะครับก็มีโอกาสที่เห็นการ
ตัวขึ้นตามทิศทางตลาดนะฮะราคาเป้าหมายในเชิงเทคนิคเนี่ยเรามองที่ระดับ สี่ร้อยสามสิบ บาท สุดท้ายสำหรับคนที่ชอบหุ้นกลุ่มธนาคารหรือแบงก์ขนาดกลางนะครับวันนี้เราเลือกตัวอะตัวสุดท้ายครับพี่เอก
เกียรตินาคินหรือตัวย่อ เค เค พี นะครับก็ในแง่ของเทรนด์กำลังมีการ
ที่จะเห็นการทะลุผ่านจุดจุดยอดเดิมมีโอกาสสูงทีเดียว นะครับ ที่มองเป้าหมายที่ระดับ หกสิบสาม บาท ครับผม เป้าหมายอยู่ที่

นะครับแต่ปัจจัยเสี่ยงที่ตอนนี้เป็นข่าวอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์นะ

ของไทยเนี่ยยังเหลือเงินหรือเปล่า
แต่จริงๆเนี่ยเรากำลังเกาะติดตัวเลขมาให้ดู
แต่ให้นึกถึงภาพหลักการของการบริหารเงินคลังก่อนนะครับ

ก็มีภาระทางด้านต้นทุนทางด้านดอกเบี้ย ดอกเบี้ย
เพราะฉะนั้นการบริหารให้ตัวเลขเหมาะสมเนี่ย
บอกได้เลยครับว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งของกระทรวงการคลัง ใช่
เพราะฉะนั้นต้องติดตามข่าวสารให้ดีนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองเอาตัวเลขที่กระทรวงการคลังเขาเขียน
เอามาให้ดู และ บอกว่าเยอะไปจะเป็นยังไงน้อยไปจะเป็นยังไง โอ้น่า ติดตาม ครับ
ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ

ครบถ้วนนะคะวันนี้นะคะสำหรับเศรษฐกิจนะคะ ครับ ค่ะ